เจอแข้งขวาของนรงชัย

ไม่มีผ่อนเลยครับ ขยับเข้ามาทิ้งด้วย
ขวาแล้วฟันด้วยศอกขวาฟันด้วยศอกขวาอีกแล้วครับ

นรงชัยเจอศอกซ้าย
ร่วงอีกแล้วครับไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมครับ

นี่ครับบริเวณโหนกแก้มทางด้านซ้ายครับ

โอ้โห

นาคินคำศรีเห็นบาดแผลแล้วก็ดูอาการแล้วนะครับ

เลือด หน้าโหนกแก้มซ้ายครับ

และก็โอ้วันนี้ย้ำแค้นและคว้าเข็มขัด
แชมป์ได้สำเร็จอีกต่างหากครับทางด้านเจ้าเพชรทวีศักดิ์

โอ้โหได้นับนะครับในช่วงต้นยกครับ

แล้วโหนกแก้มซ้ายนี่ถึงกับแตกครับ

แตกแล้วนะครับบริเวณหนกแก้มซ้าย

โอ้โหศอกดอกนี้ถึงแชมป์ครับ